เรื่องที่คนพูดถึงเยอะเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
ประชาธิปัตย์ คือวันนี้มีนัดประชุม
แล้วก็จะเลือกนะคะทางด้านของหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
ก็ล่มมาแล้วครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ช่วงกรกฎา
แล้วเขาก็เอาวันหยุดด้วยนะใช้วันหยุดเหมือนกันนะคะ
อย่างอย่างเมื่อวานเดี๋ยวก่อนอย่างวันนี้เนาะ
ใช่วันนี้ครับวันนี้เป็นครั้งที่สองที่ประชุม
แต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะหรือเราจะไปพูดว่าล่มไหม

เขาเลื่อนเขาเลื่อนค่ะเขาเลื่อนไปอีกค่ะ
คุณผู้ชมคะคือวันนี้เนี่ยกลายเป็นโอ้โหประเด็นอีกแล้วที่ถูกจับตามองว่า

ชุดใหม่ค่ะที่สำคัญ
วันนี้หลังจากออกมาเมื่อองค์ประชุมไม่ครบ
คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนออกมาพูดแบบดุเด็ดเผ็ดมัน
เรียกได้ว่าก็ค่อนข้างจะแบบมีน้ำโหเลยล่ะค่ะ
พูดเลยนะคะ คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรักษาการเลขาธิการพรรคประชา
ออกมาแถลงข่าวทันทีค่ะพร้อมกับสสอีกยี่สิบกว่าคน
หลังจากที่ไม่สามารถที่จะเลือกหัวหน้าพรรค
และคณะกรรมการบริหารพักได้เพราะองค์ประชุมไม่ครบ
ออกมาประนามพฤติกรรมของสมาชิกบางกลุ่ม
ที่คุณเฉลิมชัยบอกว่าตั้งใจที่จะไม่เข้าร่วมประชุม
แล้วถึงขั้นใช้คำว่านี่ถือเป็นพฤติกรรมที่เลวทรามมาก
ไม่ควรจะเกิดขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นสถาบันทางการเมือง
เพราะไม่มีงานไม่มีเงินจะมาจัดประชุมแล้ว

ซึ่งการ ไม่ครบองค์ประชุม
ไม่สามารถที่ดำเนินการประชุมได้ทั้งสองครั้งที่ผ่านมานะครับ
โดยครั้งแรก ในวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับ
แล้วก็มาครั้งนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่เกิดโดยธรรมชาติ
แต่เกิดโดยพฤติกรรม ของกลุ่มคนบางกลุ่มในพรรคประชาธิปัตย์เอง
มีการ ให้องค์ประชุมออกจากห้องประชุม
มีการให้องค์ประชุมไม่ลงชื่อในการประชุม
มีการให้องค์ประชุมไปเที่ยวประเทศลาว เพื่อไม่ต้องมาประชุม
ซึ่งผมถือว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นพฤติกรรมที่เลวทรามมาก
มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์
ดูเดือดพอสมควรนะคะที่สำคัญคุณเฉลิมชัยนะคะยังพูดต่อด้วยว่า
ในการประชุมแต่ละครั้งจะต้องใช้งบประมาณ สามถึงสี่ ล้าน
และเป็นเงินที่ประชาชนตั้งใจให้พักมาทำกิจกรรมทางการเมือง
ไม่ใช่เอามาเผาผลาญเล่นกันแบบนี้
แล้วยังบอกต่อด้วยนะคะว่าเดี๋ยวต้องนัดประชุมครั้งหน้า

นักข่าวถามว่าสิ้นเดือนสิงหาคมนี้จะได้หัวหน้าพักคนใหม่หรือเปล่า
คุณเฉลิมชัยบอกเลยค่ะว่าก็พูดตลอดถ้ามีจิตสำนึกก็ต้องมาประชุม
แล้วย้ำว่าการประชุมครั้งหน้าต้องเปลี่ยนสถานที่ไหม
คุณเฉลิมชัยบอกไปกางเต็นท์เพราะพรรคเนี่ยจะไม่มีเงินแล้วด้วยนะคะอะ

ซึ่งคุณจุรินเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอดีตหัวหน้าพรรค
และยังคงรักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อยู่นะคะ
คุณจรินย้ำแบบนี้ว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามกฎหมาย
และข้อบังคับของพรรคแม้จะอยู่ในช่วงรักษาการ
แต่กรรมการบริหารพักยังมีอำนาจเต็มในการตัดสินใจ

ก็ถ้าเกิดยังไม่มีกรรมการบริหารพักชุดใหม่
แล้วชุดรักษาการก็ต้องทำหน้าที่ไปก่อนร่วมกับที่ประชุม
สสย้ำว่าทุกอย่างยังเดินหน้าไปได้
ไม่ใช่ว่ามันจะติดขัดหรือเดินหน้าไม่ได้เลยค่ะ